เพราะว่าล่าสุดคุณแน็กชาลีออกมาประกาศ
คบหาดูใจกับเก๋ไก่สไลเดอร์เรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานได้สัมภาษณ์กับสื่อครั้งแรกมา

คุณมีแฟนแล้ว อาจจะเป็นยังไงไปฟังหน่อยค่ะ

สถานะน่ะมันไม่ต่าง

จังจริงจังจริงจังอยู่แล้ว.

ที่ก็เปิดตัวเหมือนกันอุงเอิงแฟนใหม่เขา

อีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่มาร่วมงานเดียวกันก็คือเจมส์กิจเกษม
เป็นแฟนของคุณโฟกัสจิรากุล
คือช่วงหลังก็จะโดนแฟนเขาโดนบูลลี่เยอะ
เรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยเจมส์เขาตอบดีมากเลยนะเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรพี่เพราะว่าผมรักแฟนผม
นี่เอาไปฟังหน่อยค่ะ
ก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าแน่นอนครับเรา ผมเองเป็นแฟนเขาผมก็ happy เขา happy ผม happy ผมผมจบที่ตรงนั้นไลฟ์สด อยู่อย่างเงี้ยบางทีมีคนทักมาและทักแบบหน้า หน้าโดนด่ามาก ผมก็ด่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ด่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยน้องเราก็โอเคนะโฟกัสเป็นคนที่เขาอยู่เป็นมาเขาดูแลตัวเองเป็นครับเขาไม่ปล่อยให้เสียงแบบนี้มันทะลุเข้าไปทำร้ายเขาคือตัวผมเองก็แบบ
มีแผนอะไรของผู้ชายเนาะมีระยะเวลาอยู่เราก็อยากจะทำให้มันอยากเราอยากเต็มที่ในส่วนของเราอะแล้วก็ผมเชื่อว่าน้องเขาก็รอที่จะเต็มที่เหมือนกันตามสบายน้องพร้อมเมื่อไหร่พี่ก็พร้อมเมื่อนั้น โอ้อันนี้พูดถึง ข่าวดี บ้าง ไหม เออ นี่ ฉันก็รักของฉันเข้าใจ บ้างไหมเออนะคะเอาคุณผู้ชมค่ะ